ไหนๆก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วต้องนำเสนอให้สุดนะคะ
วันนี้เรารวบรวมสีสันวาเลนไทน์
ที่มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์มาให้ได้ติดตามกัน
ไปชมกันในสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นค่ะ
กระแสวันแห่งความรักในโลกออนไลน์
มีทั้งหวานน้ำตาลขึ้นและที่ฮาน้ำตาริน
ส่วนคลิปนี้สะท้อนถึงความรักหนุ่มสาว
ยุคที่ต้องดิ้นรนทำกิน
เพราะวันวาเลนไทยไฟแนนซ์ยังทำงาน
ทำไม ก็ตัวเองให้เขาเป็นของขวัญวาเลนไทน์อะ ให้ของขวัญที่ไหน ให้เอาไปจำนำเดี๋ยวจะเอามาจ่ายค่ารถเนี่ย สองงวดแล้วไม่ได้ผ่อนรถไม่ให้
ของขวัญที่ไหนเล่า เอาไปจำนำเร็วๆจะเอามาจ่ายค่ารถเดี๋ยวถ้าเหลือค่อยซื้อกุหลาบ โอ้ ถ่วงแต่ของขวัญ เมื่อไหนของขวัญ
ไฟแนนซ์มันรู้ไหมล่ะว่าวันนี้วันวาเลนไทน์
แหมหวานสุดๆครับคู่นี้
ส่วนบทเพลงที่จะได้ฟังต่อจากนี้

พี่ไกรสอนโลหะรัฐศิลปินมากความสามารถ
ทีมงานขออนุญาตใส่ภาพประกอบนะครับ
ไม่อยากจะออกไปไหน
เดี๋ยวไปเจอเขาให้ดอกไม้กัน
มันยิ่งทำให้ฉัน
ต้องช้ำใจ
ต้องหลบอยู่ในห้องเหงา
เพราะเรานั้นไม่มีใคร
ที่ผ่านมาที่วาเลนไทน์
ก็ยังโสดอยู่ได้เหมือนเดิม
สิ่งที่มีคือความเหงา
ความเศร้ามันคอยเข้ามาเพิ่มเติมสิ่งที่เหมือนเดิมอย่างในวันนั้น
ฉันนั้นยังโสด นี่แหละค่ะสีสันวันวาเลนไทน์เห็นแวว
ถ่ายทอดความเหงาของคนโสดได้เป็นอย่างดีนะคะ